ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี นะครับเป็นผู้ประกาศข่าว นะฮะทำอาชีพนี้มาเนี่ย นับจนถึงปีนี้ก็ สิบ ปีแล้ว นะครับแล้วก็คิดว่าคงจะทำอาชีพนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ตอนนั้นอยู่ปีสี่แล้วนะครับก็นอกจากกิจกรรมในมหาวิทยาลัยเนาะ
เคยไปประกวดร้องเพลงรายการระดับประเทศมาบ้างนะครับ
ซึ่งเคยเข้ารอบนะฮะลึกสุดก็สักประมาณแบบ ยี่สิบ คนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย

ปรากฏว่าผมไปเจอ รับสมัคร ผู้ประกาศข่าวเป็นโครงการคัดเลือก
ซึ่งต้องบอกกันว่าถึงผมจะทำกิจกรรมมหาวิทยาลัยมาหลายอย่างเนี่ย
แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความกล้า ไม่เคยพูดในที่สาธารณะเลยเลยนะฮะ
แต่ว่าเราก็อยากจะไปลองทำอาชีพนี้เพราะผมชอบดูข่าว
ผมกล้าพูดเลยว่าณตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยนะฮะผมติดตามข่าวเหตุบ้านการเมืองอยู่ตลอด
เลยคิดว่าอาชีพนี้อาจจะเหมาะกับเรา
เนื่องจากว่าเรามีความสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แต่ความสามารถในการพูดไม่เคยทราบมาก่อนว่าตัวเองมี
จากที่พูดไม่ได้เลยเนี่ยนะ วันแรกที่ต้องไปนั่งอ่านข่าว
ซึ่งการทำงานข่าวส่วนใหญ่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นรายการสด
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอกล้องนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ย
ผมบอกตัวเองว่าอันนี้คือชีวิตจริงแล้วในวันนั้นผมอายุยังไม่ครบยี่สิบสองเลยนะ
แล้วจะต้องทำงาน ออกทางโทรทัศน์ ซึ่ง ก็เป็นงานที่เครียดแล้วก็ท้าทายมาก
แต่ว่า พอมันเริ่มมาแบบนั้นเนี่ย เราก็ต้องเดินตามเส้นทางสายอาชีพนี้
และผมก็ยึดเส้นทางตรงนี้มามาโดยตลอด
มันเป็นความชอบของเราเรื่องการ ดูข่าวติดตามข่าวสารนะทั้งในและก็ต่างประเทศ
พอผมติดตามในลักษณะนี้มาแต่แรกก็ทำให้ในทุกๆวันเราอยากจะทำงานตรงนี้ให้ดี
ก็พัฒนาตัวเองไปแต่มันมีต้นทุนเดิมอยู่แล้วนี่เป็นสิ่งที่โชคดีมากที่สุดอย่างหนึ่ง
ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราชอบไม่ใช่ทำเพราะว่าต้องทำ
นั่นแหละมันเลยมีความสุขทุกครั้งที่ที่ได้ทำงานทำงานนี้ครับ
พอผมเรียนจบปริญญาตรีปุ๊บเนี่ยผมก็บอกตัวเองว่าเฮ้ย ถ้าวันหนึ่งเราจะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย
ผมจะไปเรียนที่ฝรั่งเศส ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบสามปี
แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าได้ไปอยู่ในประเทศที่ท้าทายตรงที่หนึ่ง
คนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ ไปอยู่ฝรั่งเศสในวันแรกเนี่ยก็ไม่ไม่รู้ภาษาเลยนะ
คือรู้แค่แบบ ขึ้นรถไฟใต้ดินยกตัวอย่างเนี่ยก็รู้ว่าป้ายทางเข้าทางออกชื่อสถานีอะไรอย่างเงี้ย
แต่นอกเหนือจากนั้นผมไม่รู้เลยแต่ว่าก็ใช้ความพยายามแล้วผมก็คืออยู่กับคนไทยน้อยมากนะ
คือผมมีเพื่อนคนไทยไว้คอยช่วยเหลือกันอะไรกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะไป hang out ไปกับเพื่อนๆต่างชาติอย่างเงี้ย
ซึ่งเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่านะตัดสินใจถูกมากๆที่วันนั้นเราเลือกเดินทางไปที่ ที่ต่างประเทศที่ฝรั่งเศส
แต่ว่าพอครบเวลา สาม ปี ผมเรียนจบปริญญาโทกลับมาแล้วเนี่ยผมก็ถึงเวลาต้องกลับมาทำงาน
ซึ่งต้นทุนเดิมที่มีอยู่เรื่องการทำงานก็คือสาขาอาชีพนี้แหละ ผมก็เลยเดินทางกลับมาทำงานอาชีพนี้ อีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นช่วงเวลาสักประมาณ สาม ปีที่พักเบรกไป
ครับฝากติดตามนะครับข่าวเย็นไทยรัฐนะฮะวันที่ สี่ กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ
โดยจะทำงานคู่กับคุณกระเตนวราพรสมพงศ์นะครับก็แฮชแท็กนะกายเต็นข่าวเย็นไทยรัฐนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ